ครับใครที่รอคอยความสนุกกับกิจกรรม
ตลอด ข่าวสัญจรเฮ ยก ตำบลตลอดข่าวสัญจร เฮ ยกตำบล
วันนี้เรารวบรวมความสนุกสนานของการแข่งขัน
บอกเลยสนุกมากครบรสมากค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับไปติดตามกันเลยในตลอดข่าวสัญจรเฮ ยก ตำบลเฮ ยกตำบล
ตลอดข่าวสัญจร ยกตำบล
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล

อย่างนี้นี่เอง และก็ยังอยู่กับพี่ฮายคนดีคนเดิมสวัสดีค่ะค่ะ

รรณบุรี คำขวัญ

ใช่

พงลงพุง ถามลุง

เดี๋ยวให้สาธิตให้เราดูเลย อันนี้คือแป้

ขึ้นอีก ร่อนด้วย ร่อนร่อนเออร่อน

คะ ว้า เออเออ เฮ้ เฮ้ เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย จะบ้าเหรอ?

สิ่งสำคัญ

นั่นเองล่ะครับ

ไหน ก็ใช่ ไม่กะเลยเหรอคะ

นั่นครับ อย่างนี้เลยเหรอครับโอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

รื่อย โอ้ย

พอดีไหม สองสาม
ย โอ้ แน่น เฮ้ยเจ๋งอะ

มัคคี ภาร

เพราะถ้าตกลงมาแตกก็จะถูกหักเงินรางวัลฟองละห้าร้อยบาทครับ
เวลาของภารกิจนี้ทั้งหมดมีให้สามนาทีเท่านั้น
เพื่อคว้าเงินรางวัล สามหมื่น บาท
ซึ่งทางชุมชนตั้งใจจะนำไปพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้สวยงามขึ้น
อีกทั้งคิดทำสินค้าใหม่ออกสู่ตลาด
สร้างรายได้ต่อยอดให้คนในชุมชนได้มีใช้มีกินไปอีกนานๆ
ไม่ยากไม่ง่ายขอแค่ร่วมใจยังไงก็สำเร็จครับ

อุ้มไข่ไว้ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ฟอง
คุณพี่เขาอุ้มมาซ้อมมาสามวันแล้วนะแล้ว
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ ยังไม่วางยังไม่วางไข่เลยอุ้มมาสามวัน
คือจะบอกว่าที่เห็นน้อยเนี่ยอยู่ในเสื้อ
ตอนนี้ดิฉันแอบนับตอนที่พี่คุณคุณพี่เขายัดลงไป
ทั้งหมดเนี่ยแปดสิบฟอง
ในใจอีกฟองอยู่นี่เอาไว้ตรงไหน

ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มภารกิจกันเลยครับ

ศิลปินเมืองสุพรรณ

อดังมากคนนี้ที่เขาเอ่ออยากให้คนไทยบินได้
แม่ตอบถูกก็ไปต่อเลยสิครับ
น้ำหนักนี่เท่ากับแบบโทนตัวใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับ

และก็ทำสำเร็จในด่านแรก
เข้าไปต่อไป วรรณคดีดังสุพรรณบุรีถ่ายเลยครับ
เดี๋ยวนะ สุพรรณบุรีอ่าที่มีสองคนอีกคนหนึ่งไม่มีผมอีกคนหนึ่งจะชู

คุณชอบ ถูกต้อง
ไปกันต่อเลยครับอ้าวเชียร์กันหน่อย
เห็นขั้นตอนแปะง่ายๆเนี่ยจริงๆไม่หมูนะครับ

อย่าลืมว่าทั้งภารกิจมีแค่สามนาทีเท่านั้น

อุ้มไข่ไก่เนี่ยก็ยังมีอีกครับ
ไข่ยังไม่มีตกลงมาเลยสักฟอง
เสร็จไปก่อนสองถาดแล้วก็วิ่งต่อไปเลยสิครับ
ส่วนท่าสุดท้ายนี่เกือบจะตกขบวนแล้วล่ะครับ
แต่ก็ยังทำเวลาได้ดีใช้ไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง

เอ้าคำใบ้คำใบ้ต่อไปคำใบ้ต่อไป
สถานที่สำคัญที่สุพรรณบุรี
วัดนี้วัดนี้มีหลวงพ่อโต

ถูกต้องไปเล ยใช่แล้วล่ะครับเสียงดังฟังชัด

มากันที่ด่านสุดท้ายที่บอกไว้ว่าไม่ง่ายนะครับ
สำหรับการตัดขนมสาลีให้พอดีกับขนาดกล่อง
แล้วแพ็คให้เรียบร้อยสามสิบกล่อง
แถมกล่องสุดท้ายจะต้องคละกันอีก
นั่นกองเชียร์นั่งไม่ติดกันตลอดภารกิจ

ตัดภาพไปที่นี่เลยครับคนอุ้มไข่

แม้ว่ารอยยิ้มอาจจะดูหน้าซีดไปบ้าง

ถ้าแตกก็จะถูกหักเงินรางวัลฟองละห้าร้อยบาทเลยนะ

มันบีบหัวใจ
ทั้งกองเชียร์ทั้งคนในชุมชน
ทั้งหมดที่ส่งเสียงเชียร์กันอยู่รอบ

ส่วนแม่ไก่อุ้มไข่ของชุมชนนี้
ว่านี่เธออย่าเต้นแรงนะ

โดยห้ามมีสีเดียวมาวางติด กันอีกซะ ด้วย ได้ไหมได้ไหมยกมื
เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้โห อะอะ เดี๋ยวเดี๋ยว

ได้ยินเสียงข้างๆบอกว่า เอาไข่ออกเถอะ เอ้ย

มันครบแล้วก็เอาออกได้แล้วค่ะมันไม่ไหวแล้ว

ก่อนจะเอาออกดูก่อนว่ามีไข่ตกแตกบ้างหรือเปล่า
เป็นไงไอ้ที่อมเอาไว้กลืนลงไปหรือยังจ๊

กเย้ มาดูกันครับว่าจะครบและเสร็จภายในสามนาทีที่กำหนดหรือ เปล่า แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง

แต่ได้ครบก็จริงเวลาล่ะ
เออทำเวลาไปได้ทั้งหมด

เอางี้พี่ฮายอยากจะช่วยชาวบ้านให้เต็มที่
อยากจะให้เงินสามหมื่นพี่ต้องเต้นให้ดูด้วย
แล้วผมให้เวลาอีก สิบห้า วินาที

ในการทำกล่องนี้เพิ่มเติม

หมื่น โอ้

พร้อมแล้วแล้วที่นี่ล่ะเอา คุณชิสา ถามหน่อยกองเชียร์พร้อมไหม

พร้อมค่ะ
เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังแล้วเราจะเริ่มกันเลยนะครับ

สาม สอง หนึ่ง
ไป เริ่มแล้วล่ะครับ สิบ ห้า วินาทีที่จะ ต้องทำให้ความสนุกของการจัดขนมสาลี่กล่องเดียวแต่ต้องคละ สี โดยที่ สี เดียวกัน ห้าม วางติดกันแม่อย่างนี้เนี่ยเรียกรุมมากกว่า สามัคคีแล้ว ล่ะครับเออ ไป เร็ว เร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็ว ได้ไหม ได้ไหม เร็วเร็วเร็ว ยกมือยกมือเลยยกมือเลยยกมือ
เลย ได้ไหมยกมือเลย

เร็วเร็ว น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับมา
ใช้เวลาไป

ว่า

บาท โอ้โหสุดยอด

มอบประโยชน์ให้กับชุมชนของเรานะฮะ

ได้ทำตัวเป็นแบบอย่างกับชุมชนอื่นๆต่อไป

หมื่นนะ เยี่ยม จริงๆเยี่ยมยินดีด้วย ยินดีด้วยนะคะ
สุดยอด ค่ะและแน่นอนนะเรา

เห็นบอกว่าเป็นงานบุญใหญ่ของที่สุพรรณบุรี
และงานนี้นะคะขาดไม่ได้เลยเพราะมีผู้สนับสนุนใจดีค่ะ
ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่ส่งเสริมสนับสนุนชุมชน
และขอบคุณผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์ที่ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพแข็งแร
สุดยอด
อย่าลืมนะฮะกับกิจกรรมดีแบบนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ

ครั้งหน้าเราจะไปที่จังหวัดลำพูน
ลำพูนเจ้า เจ้า เจ้า
ติดตามพวกเรากันด้วยกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร
เฮยกตำบล

เฮยกตำบล
สนุกที่สุดเลยสุพรรณบุรี
นุกสนานมากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีน่ารักมากนะคะ

เพราะสัปดาห์หน้าเราจะบุกไปตลอดข่าวสัญจรกันที่จังหวัดลำพูน

บรรยากาศความสนุกสนานกับกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ
จกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล